เข้าใจจริงเลยนะคะทำไมไม่อ่านหนังสือกันเหรออ่านไม่ออกเหรอ
อันนี้เป็นความในใจของเจ้าของบ้านหลังหนึ่งไม่ใช่ความในใจของดิฉันนะคะ
เขาบอกว่าเขียนตัวใหญ่ไม่รู้จะใหญ่ยังไงแล้วบอกว่าห้ามจอดขวางนี่มันทางเข้าออกบ้าน

เนี่ยคือคือบ้านเขาเนี่ยมันอยู่ลึกเข้าไปแล้วมันก็คือเป็นกลึ่งริมถนนแหละแต่มันเป็นทางเข้าลึกเข้าไปแล้วก็เป็นบ้าน